ที่ชอบโทรมาถามข้อมูลส่วนตัวหรือว่ามาโทรมาขายของนะครับ
วันนี้ก็สามารถที่จะบล็อกเบอร์แล้วก็แจ้งไปยังหน่วยงานรัฐได้ง่าย
เพียงแค่ใช้แอปพลิเคชันกันกวน
พลิเคชันใหม่ล่าสุดจากกสทชนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ครับ เบอร์แปลก เบอร์ป่วน เบอร์ขายประกัน สามารถจัดการได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันกันกวน แอปน้องใหม่จากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช ที่ปล่อยออกมาเพื่อปิดกั้นหมายเลขไม่พึงประสงค์ หรือเลือกรับสายที่ต้องการ ป้องกันเหตุหลอกถามข้อมูล
ตัวเหตุทวงหนี้ผิดเวลาหรือการขายตรงผ่านโทรศัพท์
ก็สามารถเริ่มใช้งานด้วยการลงทะเบียนผ่านสมาร์ทโฟน
ด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือชื่อนามสกุลและเลขบัตรประชาชน
จากนั้นก็เข้าไปกรอกเบอร์ที่เราต้องการจะบล็อกได้พร้อมๆกันหลายเบอร์
หรือสามารถเลือกบล็อกเบอร์ขายประกันหรือเบอร์ทวงหนี้ที่อยู่ในระบบอยู่แล้ว
เพื่อบล็อกล่วงหน้าได้ด้วย
ตัวระบบจะผูกติดกับ สถานะเบอร์ของทั้งห้าค่าย
หากมีการยกเลิกหรือโอนไปให้ผู้อื่น

ใครที่เคยบล็อกเบอร์นี้ก็บล็อกไม่ได้ทุกอย่างบล็อกใหม่
แล้ว ที่สำคัญเราจัดเป็นทั้งสีขาวและสีดำ
โทรได้ในเงื่อนไขระยะเวลาตามกฎหมาย

คือการเปิดเผยทุกหมายเลขที่โทรเข้ามา
เหมาะกับผู้ใช้งานโทรศัพท์ทุกเพศทุกวัย

ที่ใช้โทรศัพท์มือถือโทรมาหลอกถามข้อมูล
และก่อเหตุไม่พึงประสงค์ในหลายรูปแบบ
แต่ละวันกศธชได้รับการแจ้งร้องเรียนจากการโทรกวนไม่ต่ำกว่า สามร้อย เบอร์
พร้อมทั้งคาดหวังว่าแอปพลิเคชันกันกวน
ทำให้คนที่ประกอบอาชีพจากการโทรไปกวนใจคน

และทำให้หมายเลขโทรศัพท์อีก สามสิบถึงสี่สิบ ล้านเบอร์

เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของตัวเองในการใช้บริการ